ถึงแคนดิเดตนายกนี่ก็ ตอนนี้ก็ไปเป็นเพื่อไทยแล้วนะ
ในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลบอกว่าแคนดิเดตนายกของเขาคือ
คุณเศรษฐาทวีสินหลังจากนั้นคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
ออกมาแถลงทันทีบอกต้องการแฉเพื่อชาติ
กล่าวอ้างเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีต่าง
ที่อยู่ที่แสนสิริของคุณเศรษฐานะครับ วันนี้คุณชูวิทย์ไปต่อนะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณชูวิทย์ ไปหาอธิบดีกรมสรรพากร เพื่อเอาข้อมูลต่างเนี่ย
ไปให้ทางกรมสรรพากรช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ตกสวรรค์ชีวิตหนึ่งโอกาสคนจะเป็นนายกมีครั้งเดียวในชีวิต
ตกสวรรค์นะเศรษฐา
นี่คือสิ่งที่คุณชูวิทย์นะฮะแสดงให้ผู้สื่อข่าวดู
เหมือนกับพูดถึงอนาคตทางการเมืองในการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยว่าจะเป็นอย่างไร
หลังจากนี้ไปหลังจากที่คุณชุวิตนำเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน
ย่านสารสินเมื่อปีสองห้าหกสอง กับบริษัทแสนสิริ
ที่ตอนนั้นคุณเศรษฐาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่
มามอบให้กับอธิบดีกรมสรรพากรคุณลวรนแสงสนิทนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ได้ส่งตัวแทนมารับเอกสารของคุณชูวิทย์นะครับ
ตัวแทนของทางอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่าต้องขอไปตรวจสอบเอกสารทั้งหมดก่อน
ว่าจะมีข้อมูลตรงไหนที่เข้าข่ายเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีหรือไม่อย่างไร
ส่วนจะเรียกตัวคุณเศรษฐาหรือผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงหรือไม่
เบื้องต้นก็ต้องไปดูเอกสารหลักฐานที่คุณชูวิทย์เอามามอบให้ก่อน
ถึงจะพูดถึงขั้นตอนต่อไปได้ รับเอกสารเสร็จ
ตัวแทนของอธิบดีกรมสรรพากรก็ กลับเข้าตึกเข้าสำนักงานไปนะครับ
คุณชูวิทย์ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวต่อนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องการแบ่งขายที่ดินที่เกิดขึ้นของแสนสิริ
ในยุคคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะที่แบ่งขายที่ดินเป็นสิบสองคน
แต่ที่ดินเป็นผืนเดียวแบ่งขายทีละวัน
เป็นการพยายามเลี่ยงภาษีซึ่งมีแนวทางการตัดสินของกรมสรรพากรไว้แล้ว
กรณีเป็นที่ดินที่ไม่ได้ระบุว่าอยู่ส่วนไหนจำนวนเท่าใด
ถือว่ามีความผิดให้ถือเป็นกรรมสิทธิ์รวมตามมาตรา๑๓
และถ้าที่ดินนั้นได้มาพร้อมกันและขายให้ผู้ซื้อบริษัทเดียวกันเวลาเดียวกัน
ให้ถือเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน
หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลต้องจ่ายภาษี
กรณีนี้เนี่ยคุณชูวิทย์อ้างว่าได้มีการเลี่ยงโดยแยกขายทีละวันเป็นการเลี่ยงภาษี
คุณชูวิทย์ยังอ้างว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าต้องมีเงินบวมหรือเงินทอนที่เข้ากระเป๋าคนที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดิน
ซึ่งทั้งหมดถือว่าคุณเศรษฐามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
และเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีพนักงานกรมที่ดินมีส่วนรู้เห็นสมคบคิด ให้ทำผิดอย่างแน่นอน
เพราะแม้แต่ธนาคารยังไม่กล้าปล่อยกู้ให้ในช่วงแรก
แต่มาปล่อยกู้ให้หลังมีการมัดจำที่ดินแล้วก็นำไปจำนอง
ที่ออกมาพูดตอนนี้คุณชูวิทย์บอกว่าเพราะคุณเศรษฐากำลังจะเป็นนายก
ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ยตัวเองอาจจะทำอะไรไม่ได้
แล้วออกมาแฉในตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์ เวลาจังหวะต้องเหมาะเพราะว่านายเศรษฐา
ฐมนตรีนี่ครับ พรรคเพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึงสามคนนะครับ ก็เมื่อเมื่อพรรคเพื่อไทยเสนอนายเศรษฐาขึ้นมา ผมก็จำเป็นต้องพูด
เอาแล้วถ้าเสนออุ้งอิงมาผมจะไปพูดทำไม

การเป็นนายกรัฐมนตรีก็ผมบอกแล้วอย่างนี้ต้องมีความสง่างาม
ก็ถ้าคุณเอานายทุนเนี่ยแล้วมีพฤติการแบบนี้มาเป็นนายกของผม
ผมในฐานะประชาชนผมมีสิทธิ์พูดครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์บอกว่าทำไมถึงต้องออกมาแฉตอนนี้นะ
บอกถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวการแฉมันจะไม่เกิดประโยชน์
แต่มันก็มีคำถามตามมานั่นแหละว่าเอ๊ะทำไมคุณชูวิทย์ไม่ออกมาตั้งนานแล้ว

หกสอง หรือว่ารอจังหวะเวลาที่คุณเศรษฐาจะเป็นนายกเพราะอะไร
มันมีเบื้องหลังก่อนหน้านี้ในอดีตเคยมีกรณีอะไรกันหรือเปล่า
นี่นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็มีอีกมุมหนึ่งจากทางพักเพื่อไทยนะครับ
แม้ว่าทางแสนสิริจะออกเอกสารชี้แจงเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับ
วันนี้พักเพื่อไทยนะฮะคุณอนุสรเอี่ยมสะอาดสอสอบัญชีรายชื่อ
รองโฆษกพรรคเพื่อ ไทย บอกว่าขอตั้งข้อสังเกต หน่อย ก่อนจะ โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งทำให้เรา
ว่าทำไมคุณชูวิทย์ต้องรอให้คุณเศรษฐาเนี่ยจะเป็นนายกก่อน
หรือมีความต้องการให้ใครที่หลุดจากวงโคจรไปแล้วได้กลับมามีลุ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่
โดยใช้คำว่านี่มันคือปฏิบัติการล้มนิดชุบชีวิตใคร
นิดคือชื่อเล่นของคุณเศรษฐา ล้มนิดชุบชีวิตใคร
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ตอบโต้ประเด็นนี้เอาไว้เช่นกันนะครับ
บอกว่าเอ้าที่คุณอนุสรออกมาพูดแบบนี้เนี่ย แม่ หรืออยากจะเป็นรัฐมนตรีอะไรหรือเปล่า
ถ้าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยผิดนะก็พร้อมถูกดำเนินคดีเหมือนกันคุณชูวิทย์บอก
ดังนั้นผมจึงชวนท่านสื่อมวลชน ชวนพี่น้องประชาชนจับตาดูแผนปฏิบัติการนี้ก็คือแผนปฏิบัติการ ล้มนิด ชุบชีวิตใคร
เพราะอาชญากรมักได้ประโยชน์จากอาชญากรรมที่ตัวเองก่อขึ้น
คำถามคือถ้าล้มนิดหรือล้มเศรษฐาแล้ว ใครคือผู้ได้ประโยชน์สูงสุด
คุณอนุสรเนี่ยอยากกระสันจะเป็นรัฐมนตรีมากเกินไป
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมปกป้องประชาชนคนไทยที่เสียภาษีทุกคน
พักเพื่อไทยก็ไม่ได้อยู่ในอาการที่ดีในปัจจุบันนี้

คุณเนี่ยเป็นพักตระบัดสัตว์
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนหลังสองทุ่มมาว่ากันอีกทีนึง
ความจริงคุณชูวิทย์วันนี้เปิดเผยเรื่องที่ทุกคนก็ตกอกตกใจแล้วก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
คนก็ส่งกำลังใจเรื่องของสุขภาพของคุณชูวิทย์นะคะ
คือเมื่อวานก็บอกเรื่องไปฉีดคีโมใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่วันนี้บอกเป็นมะเร็งตับระยะสามแล้ว
คุณหมอบอกว่ามีเวลาอยู่สักประมาณแปดเดือนค่ะ